ช่วงนี้มาติดตามประเด็นร้อนๆกันต่อนะคะ สำหรับบุคคลที่เป็น ค่ะ
ที่ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับเปิดเผยโฉมหน้าให้เราได้เห็นเป็นครั้งแรก
หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้านะคะตั้งแต่วันที่ สิบสอง
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในวันนี้ก็ได้ออกมาเปิดใจกับทางไทยรัฐทีวีของเรา
อัปเดตเรื่องราวของผลงานหลังจากนี้ด้วยค่ะ
เปิดเผยชมหน้าหลังเข้ารับการทำศัลยกรรมตกแต่งอย่างเป็นทางการ
ท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนที่ไปรอทำข่าวกันอย่างเนืองแน่น
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่สุรชัยสมบัติเจริญ
โดยก่อนหน้านี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมาย ซึ่งก็พิสูจน์ด้วยผลงานที่ปรากฏบนใบหน้าที่เด็กลง
จากวัย หกสิบ ปี โดยนักร้องรุ่นใหญ่เปิดใจให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าพอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
และการผ่าตัดทำศัลยกรรมตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประสบผลสำเร็จ

ซึ่งตลอดระยะเวลาพักฟื้น ยี่สิบ วัน
ครอบครัวสมบัติเจริญคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนงานในวงการบันเทิงของสุรชัยสมบัติเจริญนั้น
ตอนนี้มีละครที่ถ่ายทำเสร็จแล้ว

ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบจากการทำศัลยกรรมในครั้งนี้อย่างแน่นอน
จากบทบาทที่ได้รับต้องสวมแว่นและติดหนวดปลอม

เพื่อไม่ให้แตกต่างจากเดิมมากนักค่ะ

ก็โอเคลดมาได้สักสิบปี
หรือประมาณสักสิบกว่าปีอะไรอย่างนี้

ในขณะที่ตอนนี้มันยังอยู่ที่แค่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ต้องใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่งกว่ามันจะเข้าที่
บังเอิญสองเรื่องอีกที่ที่ยังถ่ายไม่เสร็จเนี่ย
เป็นเป็นสองเรื่องที่ผมใส่แว่นถ่าย
แล้วก็โครงหน้าของผมก็ยังเป็นโครงหน้าเก่า
แต่ต่างตรงที่ว่าทรงผมที่มันเปลี่ยนไปก็อาจจะใช้วิกช่วย
ส่วนเรื่องหนวดเนี่ยผมใช้เวลาสิบวันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ริ้วรอยที่ใส่แว่นเนี่ยมันก็ ปิดลูกตาอยู่แล้ว

เพลงตัวนี้ก็นะฮะจริงก็ทำมาเรื่อยนะ
มันก็แล้วแต่ช่วงช่วงไหนประสบความสำเร็จ
ช่วงไหนไม่ประสบความสำเร็จมันก็หาดูได้ในยูทูป
แต่ว่าเรื่องของเพลงก็คงไม่หยุดหรอก
แต่ว่าเรื่องของโครงการที่เรากำลังจะมี
เกี่ยวกับครอบครัวสมบัติเจริญ
โดยการหาตัวแทนหรือเงาเสียงของคุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญ

ผมอาจจะกลับมาร้องเพลงคู่กับพ่อผมในวัยเดียวกัน
เทคโนโลยีต่าง
ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แฟนเพลง
ที่ได้เห็นผมกับพ่อผมวัยเดียวกันยืนร้องเพลงคู่กันก็ได้
ขณะที่นักแสดงรุ่นลูกแพนเค้กเขมมะนิดก็เผยว่า
ที่ผ่านมาเธอติดตามข่าวการทำศัลยกรรมครั้งนี้

ลูกชายคนโตของสุรชัยสมบัติเจริญ
และเอาใจช่วยให้การผ่าตัดปลอดภัย
ซึ่งมาเห็นชมหน้าใหม่ของแอดสุรชัย
ก็ถึงกับเอ่ยปากชมที่ดูเด็กและสดใสขึ้นค่ะ
ถามพี่กี้ว่าพี่กี้เป็นไงบ้างก็คือเห็นจากข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
พี่ก็ยังบอกว่าโอ้โหเนี่ยพ่อพ่อฉันไปมีโครงการอะไรตรงนี้นะคะ
ก็เลยบอกโอ้โหนี่แบบนับถือคุณพ่อจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เมื่อเป็นความสุขอะเนาะแล้วในในวัยอย่างคุณพ่อเองอะไรอย่างนี้นะคะ

เด็กมากค่ะจริงเห็นจากในข่าวก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็วันนี้ได้มาเจอคุณพ่อก็คุณพ่อมีความสุขค่ะ
จริงแล้วเราก็รู้สึกว่าคืออะไรก็ตามที่ทำ
เรามีความสุขเนาะเรารู้สึกมั่นใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
แพนว่าโหนั่นก็คือสิ่งที่แพนว่าทำเถอะเต็มที่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมแต่ดูตึงขึ้นกระชับขึ้นดูเด็ก
เรียกได้ว่าดูเด็กเลยดีกว่าอย่างนั้นดีกว่าค่ะ
ก็แบบโอ้โหแบบ ดีเลย